คุณผู้ชมครับงานมหากรรมยานยนต์ครั้งที่สาม
วันแรกอย่างเป็นทางการในส่วนของวันที่ให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปชมงานนะครับ
ก็คึกคักเป็นอย่างมากครับเนื่องจากว่า
ปีนี้ราคาจะคงคงเดิมก่อนที่จะมีการปรับราคารถใหม่ในปีหน้า
ตามการปรับภาษีสรรพสามิตรนะครับ
ซึ่งเขาก็คาดการณ์ว่าตลอดเวลาการจัดงานจะมียอดจองประมาณ ห้าหมื่น คันนะครับ
และวันนี้ก็เปิดให้ประชาชนเข้าชมงานเป็นวันแรกนะครับ
บรรยากาศล่าสุดจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณธงชัยคำวิเศษ

สำหรับมหากรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบ
ซึ่งครั้งนี้เองภาครัฐก็มีการประเมินออกมาว่า
จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ได้เป็นอย่างดีครับ
ส่วนรถที่ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษในการจัดงานครั้งนี้
ก็คือรถกระบะดัดแปลงครับ
หม่อมหลวงปนัดดาดิสกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ค่ายรถยนต์จาก สามสิบสาม ยี่ห้อและรถจักรยานยนต์ สิบห้า ยี่ห้อ
ได้เข้ารวมเป็นศักดิ์ขีพยานในการเปิดงานมหากรรมยานยนต์ครั้งที่สามสิบ
เป็นสัญญาณที่จะบอกว่างานนี้งานมหากรรมยานยนต์ปิดท้ายปีนี้

โดยประธานการจัดงานก็ระบุว่าเพื่อให้สอดคล้องกับการใส่ใจโลก
ตามนโยบายภาครัฐที่ปรับภาษีสรรพสามิตใหม่
จึงใช้แนวคิดการจัดงานมาตรฐานใหม่ยานยนต์ไทยใส่ใจโลก
ขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวว่างานมหากรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบ
ได้ส่งเสริมให้ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และราชการ
เกิดการทำงานร่วมกันตามนโยบายประชารัฐ
ซึ่งทำให้เกิดการจ้างงานและการลงทุนจากภาครัฐ
นอกจากนี้งานมหากรรมยานยนต์ยังมีส่วนช่วย
ในการส่งออกรถยนต์และแสดงขีดความสามารถ
ในการผลิตยานยนต์ลดมลภาวะ
เป็นมาตรฐานใหม่ของยานยนต์ไทย

ยังได้รับความสนใจเหมือนกับปีที่ผ่านมา
ตามกำลังซื้อของคนส่วนใหญ่ที่นำไปใช้ในครอบครัว
คาดว่าวันนี้จะมียอดจองรถยนต์ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย คันครับ
เติบโตตามตลาดรวมและเป็นโอกาสที่ดี
สำหรับครอบครัวที่ต้องการซื้อรถยนต์ก่อนปรับภาษีใหม่
มีแนวโน้มที่จะเติบโตมากขึ้นในประเทศไทย
จะเห็นได้ว่ารถรุ่นใหม่ของค่ายอื่น

ภาษีที่ปรับขึ้นนั้นจะทำให้รถหลายรุ่นนั้นมีราคาสูงมากขึ้น
จะทำให้ผู้ใช้รถนั้นนะคะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
คาดว่ายอดจองนะคะของค่ายต่างๆในงานนี้
ก็จะเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ด้วยค่ะ
จะมีค่ายรถยนต์เข้าร่วมงานจำนวน สามสิบสาม ยี่ห้อ

และมีรถเปิดตัวรุ่นใหม่ถึงสิบรุ่น

เงินสะพัด ห้าจุดห้า หมื่นล้านบาทครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผู้จัดงานได้เปิดให้ประชาชนทั่วไป

จะมีคนที่เข้ามาชมงานชมรถยนต์ในงานนี้

ส่วนวันหยุดยาวในวันเสาร์อาทิตย์และก็วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ

มากเป็นพิเศษถึงสามเท่าเลยทีเดียว
และก็ทำให้ผู้จัดงานได้ทราบถึงทิศทางการซื้อรถยนต์ในปีนี้ด้วยครับ

รายงานสดจาก Motor Expo สองพันสิบห้า เมืองทองธานีครับ ขอบคุณครับ ไปได้ถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม การจัดงานครั้งนี้ภายใต้คอนเซปต์มาตรฐานใหม่ยานยนต์ไทยใส่ใจโลกเป็นการรับเรื่องของการปรับภาษีสัมปทานมิตรจากการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ